ทีนี้ค่ะอย่างล่าสุดที่เรานำเสนอไปนะคะ
ผลการชนะสูตรศพของน้องชมพู่สองรอบ
ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
และที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจคือตรงกัน
ว่าไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้าย
ไม่มีหลักฐานที่จะยืนยันได้ว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
จากว่าตำรวจจะไปมีหลักฐานอื่นเพิ่มเติม
ที่จะสามารถบอกได้ว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินงานต่อไป
ดังนั้นค่ะทางคุณหมอที่มีการชนะสูตร
ก็เลยให้ความเห็นค่อนข้างจะสอดคล้องกันนะคะว่า
มีความเป็นไปได้ใช้คำว่าเป็นไปได้นะคะ
ว่าน้องชมพู่อาจจะพลัดหลงเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
แล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่บนนั้นเองโดยที่ไม่ได้มีใครทำอะไรเลย
ดังนั้นคำถามก็คือน้องชมพู่อะค่ะเด็กผู้หญิงอายุแค่สามขวบ
ถ้าจะเดินขึ้นไปจริงคุณภาคภูมิเคยลองแล้ว
ยากมากเลยทีเดียวค่ะแต่ถ้าเดินขึ้นจริงจริงเนี่ย
น้องชมพู่จะต้องใช้เวลาเดินนานขนาดไหน
ว่าระยะการก้าวเดินของเด็กแค่นี้จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนค่ะ
คุณผู้ชมครับหากเราจะมาตั้งสมมุติฐานที่ว่า
เป็นไปได้หรือไม่ที่น้องชมพู่จะเดินออกจากบ้าน
ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟแล้วไปเสียชีวิตอยู่ที่นั่นหากไม่นับกรณีมีคนมาพาขึ้นไปหลอกขึ้นไปอุ้มขึ้นไปไปปล่อยทิ้งเอาไว้จนขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
เราลองมาเปรียบเทียบดูนะครับว่าน้องชมพู่ต้องใช้เวลาเท่าไหร่
จากบ้านไปถึงภูเหล็กไฟผ่านกี่วันผ่านกี่คืน
เดินกี่ก้าวใช้เวลากี่ชั่วโมง
ผมเริ่มต้นจากจุดนี้ครับจุดนี้คือบ้านของน้าตาย
เป็นจุดสุดท้ายที่น้องชมพู่มานั่งเล่นอยู่ตรงใต้ต้นมะม่วงนะฮะ
ก่อนที่จะหายตัวไปนะครับถ้าเราจะลองเทียบเป็นลำดับขั้นตอนนะครับท่านผู้ชมครับ
ลองวัดเก้าดูก่อนนะฮะหนึ่งจุดเจ็ดกิโลเมตรที่ภูเหล็กไฟจากบ้านไปเนี่ย
นี่นะฮะถ้าเดินไปเอาสิบเมตร สิบเมตรนะครับทุกผู้ชมครับ เด็กจะเดินใช้ระยะทางเดินเนี่ยการก้าวเนี่ยประมาณสามสิบเก้านะใช้เวลาทั้งหมด
เมตรยี่สิบวินาทีนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าไปดูพื้นที่ภูเหล็กไฟนะออกจากบ้านน้องชมพู่เนี่ยนะฮะไปถึงภูเหล็กไฟ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะเอาทางราบก่อนนะ รวมระยะทางทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรถ้าบวกลบคูณหารแล้วเด็กต้องเดินทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ก้าวใช้เวลาห้าสิบหกนาทีเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับน้องชมพู่วันนั้นสิบเอ็ดพฤษภา
นาทีนี้นั่นเท่ากับว่า จะใช้เวลาไปถึงภูเหล็กไฟก็คือช่วงสักประมาณ
นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึง สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันเดียวกัน สิบเอ็ด พฤษภาคม แต่นี่เป็นการวัดระยะทางแบบเดินแบบทางราบทางตรงไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับ
แต่อย่างที่บอกครับทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวผมพาไปภูเหล็กไฟนะฮะภูเหล็กไฟตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับมันไม่ใช่เป็นทางราบทางเรียบนะครับทุกผู้ชมครับ
พอไปถึงตีนเขาภูเหล็กไฟเนี่ยผ่านไร่มันสำปะหลังมา ผ่านสวนยางพารามามาถึงเชิงเขาภูเหล็กไฟ ทีนี้ยากแล้วมีแต่หินสูงชันทั้งนั้นนะฮะประมาณ สี่สิบห้า องศาต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงภูเหล็กไฟ อุปสรรคเยอะแยะไปหมดก้อนหินโขดหินก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับเนี่ยฮะ ต้องค่อยๆเดินขึ้นไปแบบเนี้ยมันไม่ใช่เดินไปเรื่อยๆแบบเมื่อ
สักครู่นี้นี่ครับต้องระมัดระวังมากโอ้โหกว่าผมจะขึ้นมาได้นะฮะ ขึ้นมาแค่นี้ก็คือลำบากแล้วเพราะฉะนั้นห้าสิบหกนาทีคงไม่ใช่เวลาเท่านี้แน่ๆนะฮะ
แล้วที่สำคัญคือมันมีอุปสรรคอีกสองจุด
ในพื้นที่ภูเหล็กไฟเนี่ยคือมีผาสูงเป็นผาหินสูงอยู่สองจุด
จุดหนึ่งสูงห้าเมตรจุดหนึ่งสูงสิบเมตร
เพราะฉะนั้นการที่เด็กคนหนึ่งจะเดินมานะครับ
คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเดินมาถึงในเวลาแค่เกือบชั่วโมง
ก็จากบ้านแล้วก็เดินขึ้นไปถึงภูเหล็กไฟนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่อาจจะเป็นคำตอบของใครหลายคนที่คิดอยู่ในใจก็ได้นะครับว่า
เป็นไปได้หรือที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งจะเดินพลัดหลงออกจากบ้าน
เดินขึ้นไปเองหรือว่าเดินตามสุนัขขึ้นไปจนไปถึงที่ภูเหล็กไฟหาทางลงกลับมาไม่ได้แล้วเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น นี่คือคำถามนะฮะเพียงแต่ว่า
จะออกมายังไงเนี่ยต้องรอการสืบสวนการคลี่คลายคดีของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ คุณเขมสอนครับท่านผู้ชมครับ ค่ะก็ต้องถามคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าคุณผู้ชมคิดยังไงคะคิดว่ามีคนฆ่าน้องชมพู่มีคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตหรือว่าน้องชมพู่เสียชีวิตเองเดินขึ้นไปเองแล้วก็ไปเสียชีวิตบน
ภูเหล็กไฟเองส่งข้อความเข้ามานะคะเพราะทีมข่าวของเราก็ไปถามคนในพื้นที่ในบ้านกกอกเหมือนกันเดี๋ยวค่อย